กำลังพูดถึงกันเยอะในโลกออนไลน์ค่ะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงเรียนที่พัทยาชนบุรีนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งถูกเจ้าหน้าที่มีทั้งทหารทั้งตำรวจ

แล้วผู้ชายคนนี้ก็ขัดขืนพยายามร้องหาลูกสาว
ซึ่งหน้าโรงเรียนนะคะเด็กนักเรียนก็อยู่เยอะเลย

ป๊าป๊าป๊าป๊าป๊าป๊าอย่าจับป๊าป๊าไปอย่างเงี้ย

ลูกเรียนอยู่ที่นี่เดี๋ยวให้ไปดูภาพกันก่อนนะคะ
แล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าที่มาที่ไปของเรื่องนี้คืออะไรค่ะ

คุณนี่อะไรอะ เฮ้ย แม่มายังแม่มา
คุยเนี่ยยืนตรงเนี้ยผมคุยตรงนี้แหละ คุยตรงนี้

จับผมเรื่องอะไรปล่อยผมก่อน เขาไอ้นี่คน
เนี่ยคือ ก็ถูกวิจารณ์เยอะนะคะสำหรับการเข้าไปควบคุมตัวของเจ้าหน้าที่อะค่ะ
คือถ้าใครเห็นคลิปนี้โดยที่ไม่รู้รายละเอียดเรื่องราว
ก็ต้องรู้สึกว่าโอ้โหนี่สงสัยเจ้าหน้าที่ต้องจับกลุ่มผู้ต้องหาที่แบบร้ายแรงอะ
แต่จริงแล้วเรื่องราวมันเป็นลักษณะของการแย่งลูกกันนะคะคุณภาคภูมิคือข้อมูลเบื้องต้นตอนแรกที่มีคลิปนะคะเป็นข้อมูลจากครูในโรงเรียน
บอกว่าเป็นเรื่องของการแย่งลูกกันผู้ชายที่ถูกตำรวจจับขึ้นรถตำรวจไปเนี่ยเป็นพ่อของเด็ก
ของเด็กเขามีลูกสาวสองคนเขาก็เลี้ยงลูกสาวมาเพราะว่าเขาเลิกกับภรรยาเลี้ยงมาห้าปี
แต่อดีตภรรยาที่เลิกกันไปเนี่ยที่เป็นแม่ของเด็กเนี่ยค่ะไม่ยอมไปฟ้องศาล
อยากจะได้ลูกสาวสองคนคืนมา แล้วอดีตภรรยาก็ไปแจ้งตำรวจ
บอกว่าเนี่ยพ่อเด็กเนี่ยค้ายาเสพติด มีอาวุธปืนด้วยตำรวจก็เลยนำกำลังเข้าไปจับกลุ่ม
แต่จริงแล้วพอตรวจสอบดูไม่มีนะคะปืนก็ไม่มีไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับยาเสพติดเนี่ย
คนก็เลยวิภาควิจารณ์ไงว่า ก่อนที่จะเข้าจับขนาดนี้เนี่ยมันไม่มีวิธีอื่นในการตรวจก่อนเหรอว่า
เขาคือผู้ต้องหาจริงไหมเป็นแก๊งยาเสพติดจริงหรือเปล่า
เป็นพวกอันตรายมีปืนอะไรแบบนี้จริงหรือเปล่า
แล้วไปทั้งทหารทั้งตำรวจต่อหน้าเด็กต่อหน้าลูกสาวเขาด้วยนะคะ
ไปจับแบบนี้ค่ะคือกดไปกับพื้นแล้วจับแบบเนี่ยอย่างนี้
เราก็เลยส่งทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามหาพ่อเด็กคนนี้นะคะ
ที่ถูกจับเนี่ยนะคะเราส่งคุณระวีการไป ไปที่ชลบุรี
ก็ไปเจอกับนายทาราค่ะอายุสามสิบห้านะคะเป็นคนที่ถูกจับที่อยู่ในคลิปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
คุณระวีการนักข่าวของเราก็เลยเล่าให้ฟังว่าโอ้โหดูหน้าตาคุณทาราเนี่ยนะ
ตาซ้ายเนี่ยบวมเขียวช้ำเลย คิ้วก็มีรอยแตก
เขาก็เล่าให้ฟังว่าตอนช่วงจังหวะชุลมุนที่ถูกจับเนี่ยนะ
เป็นช่วงพักกลางวัน กำลังไปกินข้าวกับลูกสาวคนเล็กอายุห้าขวบที่โรงเรียนนี่แหละ
เพราะว่าเขาไปกินข้าวกลางวันกับลูกเป็นประจำไปทุกวันเลยค่ะ
ตอนแรกเขาก็เห็นนะว่ามีตำรวจมามีทหารมาก็ไม่เอกใจอะไรไม่คิดว่าเป็นเรื่องตัวเอง
พอเห็นอดีตภรรยาลงมาจากรถเท่านั้นล่ะรู้เลย เรื่องลูกสาวเขาแน่
ก็เลยตัดสินใจจูงมือลูกคนเล็กไปหาลูกคนโตคนเล็กเนี่ยห้าขวบคนโตเจ็ดขวบนะคะ
ระหว่างที่เดินไปตำรวจมามาสามคน ตำรวจทั้งสามคนขอค้นตัว
ตัวพ่อเด็กเขาบอกว่าเขาก็ให้ค้นนะ ค้นแล้วไม่มีอะไรอะไม่เจออะไร
ตำรวจก็ปล่อยไปเขาก็เลยเดินไปเจอลูกคนโตก็จูงมือกันไปไปที่รถมอเตอร์ไซค
แต่เป็นจังหวะเดียวกันกับที่เจอครอบครัวของอดีตภรรยาพอดีอะค่ะ
ก็จุงมือลูกผมกำลังจะไปขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ออกจากตรงนั้นไปที่บ้าน
พอในช่วงระยะเวลาที่เดินมาเนี่ยครับก็คือพ่อเขาก็ได้บอกกับ ทางทหาร
กับตำรวจที่มาเนี่ยครับว่าอย่าให้มันไปนะ

พ่อเขาครับพ่อตา พูดบอกว่าอย่าให้อย่าให้มันไปนะ
แต่ผมก็ไม่ได้มีอะไรผิดผมก็คิดว่าผมเสร็จของผมแล้ว
เพราะว่าคนก็อยู่เยอะแยะผมก็ไม่ได้มีทำผิดอะไร
ผมก็จุงลูกผมมาจะถึงตรงที่น้องเขาขับรถออกมา
คนที่ถ่ายคลิปเนี่ยครับเขาก็กระชากเสื้อผมหลายครั้งครับ
พ่อพ่อตาเขาเนี่ยครับก็กระชากกระชากกระชาก
น่าจะมี ไม่แน่ใจว่าใช่แค่พ่อตาเขาหรือเปล่าที่ดึงเสื้อผม
แล้วทีนี้ ก็หันมาก็ชุลมุนกันนะครับ
เขาก็หาว่าผมไปต่อยเขาแต่จริงผมไม่ได้ต่อยเขา
เขานั่นแหละครับต่อยผมแล้วก็มีพี่ชายเขาอีกสองคนที่เข้ามาเตะผม
แต่ในเวลานั้นเนี่ยผมโดนจับอยู่อย่างนี้แล้ว
ทีนี้พอที่เขากระชากเสื้อผมไปเนี่ยแล้วผมหันไป
มือผมเนี่ยจับอยู่กับลูกครับแต่เขาก็บอกว่าผมไปต่อยพ่อเขา
มือผมจับอยู่กับลูกแล้วเขาก็จับมือผมไว้เลย
โดยที่ลูกผมเนี่ยวิ่งไปหาคุณครูแล้วแล้วเขาก็ยังตามไปเอาลูกผม
ทั้งทั้งที่ตำรวจทหารก็อยู่แต่ว่าไม่มีใครที่จะแบบ ไปไม่ให้ยุ่งกับลูกผมอะครับ
แต่ทั้งที่มาเรื่องผมแต่ปล่อยให้เขาไปจับลูกผมตามในคลิปเลยครับ
อุ้มลูกผมไปคนโตก็ไม่ยอมปล่อยมาคนเล็กขนาดคุณครูเอาเข้าไปในห้องแล้ว

นี่ท่านผู้ชมส่งข้อความเข้ามาเยอะแล้วเรื่องการจับกลุ่มของเจ้าหน้าที่นะ

เดี๋ยวผมมีคำชี้แจงจากทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ฟัง

คุณทาราเล่าต่อว่าตอนที่เขาและอดีตภรรยาหย่าร้างกันเมื่อห้าปีก่อน
ได้มีการเซ็นยินยอมท้ายทะเบียนสมรส
ว่าให้สามีเป็นผู้ดูแลบุตร
แล้วที่ผ่านมาตัวเองก็ดูแลลูกเป็นอย่างดี
ฟ้องร้องเรื่องสิทธิในการดูแลลูกเรื่อยมา
แต่ไม่เห็นต้องเรียกตำรวจมาจับเขาแบบนี้
และที่สุดแล้วสุดท้ายตำรวจก็ต้องปล่อยตัวเขา
ไม่ได้พกปืนอย่างที่อดีตภรรยากล่าวอ้าง
หลังเกิดเหตุ ตอนนี้พยายามติดต่อไปยังลูกสาวทั้งสองคน นะ
คือพอเจอเหตุการณ์นี้แล้วก็ตกลงลูกเขาก็ไม่ได้อยู่กับเขาแล้ว

ก็ได้คุยกับลูกเพียงครั้งเดียวนะเมื่อวานนี้

ทีนี้พอหลังเกิดเหตุพี่ก็ไม่ได้ติดต่อกับลูกเลย อ่า
เมื่อวานนี้ได้ติดต่อครั้งหนึ่งครับตอนที่พี่ทหารเขาโทรไป
แล้วผมขอให้พี่ทหารเนี่ยคุยกับบีมว่าผมอยากคุยกับลูก
ได้ครั้งเดียวครับก็คุยกันสองสามคำถามได้

โทรไปฮัลโหลพี่ไม่ดีคิดถึงป๊าป๊าไหม
เขาบอกว่าคิดแล้วผมก็ถามว่าพี่มณีตอนนี้อยู่ที่ไหน
พี่มณีก็บอกอืมไหนหนูลองมองรอบสิ
พอผมพูดคำนี้ไปเขาก็ตัดสายเลยครับ
และตั้งแต่นั้นมาก็ไม่ได้คุยอีกเลย
ก็มีส่งไลน์มาว่าบีมจะดูแลลูกอย่างดี
พี่ไม่ต้องห่วงนะขอเวลาบีมกับลูกแป๊บนึง
ผมก็ไม่เข้าใจว่าขอเวลานี้หมายถึงอะไร
แต่ดูน้ำเสียงของของลูกอะค่ะ
คือดูเขากังวลหรือเครียดหรืออะไรไหม
ในฐานะที่พี่เป็นพ่อน่าจะสัมผัสความรู้สึกของน้องได้

แต่เพิ่งหยุดร้องไห้แล้วก็คุยอะไรประมาณนี้
พอได้ยินเสียงผมก็ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะครับ
ก็เหมือนกับว่าเขาก็ไม่เสี่ยงไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่ครับ
สำหรับผมแล้วเนี่ยผมไม่เคยคิดร้ายกับเขา

อันนี้ผมคิดว่าเขารู้ดีอยู่แล้ว

ผมไม่เคยที่จะเอาเรื่องเขา
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมีแค่เราสองคน
ที่รู้ดีที่สุดว่าเรื่องราวมันเป็นมายังไง
ผมก็ไม่เคยคิดร้ายแล้วก็ไม่เคยคิดจะทำร้ายเขา

คือถ้าสมมุติสารตัดสินมาว่ายังไง
ทุกอย่างเราก็ต้องทำตามสารอยู่แล้ว

ขัดข้องอะไรเกี่ยวกับ ศาลได้เลย

ทำแบบนี้ครับคือคืออันนี้
ที่ทำแบบนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเจตนาเขาคืออะไร

เรื่องที่ฟ้องศาลกันมาเนี่ยมัน

เพราะทุกคนก็จะต้องรู้อยู่แล้ว

ผมไม่สมควรหรือว่าผมสมควร

มันก็มันมีวิธีการของมันอยู่แล้วครับ

ผมผมไม่ไม่ติดใจเรื่องที่เขารักลูกหรือไม่รักลูกเลยนะครับ
ผมคิดว่าพ่อแม่ทุกคนเนี่ยรักลูกหมด
เขาก็รักผมก็รักลูก
ผมมีประเด็นเดียวครับผมแค่อยากเจอลูก

และไม่คิดที่จะว่าร้ายกล่าวใครทั้งนั้น
ผมแค่ต้องการเจอลูกได้ลูกกลับมาอยู่เท่านี้ครับ

นั่นก็หมายความว่าหลังจากเหตุการณ์ในคลิปเมื่อวานนี้เนี่ย

นายทาราเขาก็ได้แค่โทรหาไปครั้งหนึ่งเมื่อวานนี้

นายทารายอมรับกับ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
เขาเนี่ยก็เข้าใจหัวอกคนเป็นแม่ที่คิดถึงลูกนะ

ส่วนสาเหตุที่หย่าร้างกันเมื่อห้าปีที่แล้วยอมรับว่าเป็นปัญหาส่วนตัวระหว่างสองครอบครัว
วันที่ไปหย่าเขาก็ไม่ได้บังคับอดีตภรรยาเป็นความสมัครใจของทั้งสองฝ่าย
ส่วนกระแสข่าวที่อดีตภรรยา มาพูดเรื่องความขัดแย้งที่ผ่านมามาบอกความประพฤติส่วนตัวของเขาว่าเป็นคนไม่ดีเสพยาเสพติด
บอกว่ามันเป็นเรื่องของอดีตสมัยวัยรุ่น

เพราะฉะนั้นที่เอาตำรวจมาจับเขาเมื่อวานนี้มันไม่ใช่
ในขณะที่ลูกสาวทั้งสองคนนายทาราบอกว่า จะพยายามไม่ให้รับรู้ปัญหาที่เกิดขึ้นนี้
แต่ว่าลูกสาวคนโตก็เจ็ดขวบแล้วมักจะถามบ่อยและมักเจอเหตุการณ์แม่มายื้อแย่งลูกกับพ่ออยู่ตลอดเวลา
ส่วนลูกคนเล็กเนี่ยยังไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วก็ไม่ค่อยเห็นอะไรนะครับ
เวลาลูกถามก็ได้แต่ตอบไปว่าแม่เขาอยากให้ลูกไปอยู่ด้วยอะไรอย่างนี้
แต่ทีมข่าวของเราก็ไปสอบถามมาแล้วนะคะไม่ใช่คุณครูในโรงเรียนนะคะ
แต่เป็นแม่ค้าคนนึงค่ะที่รู้จักกับพ่อของเด็กก็คือคุณทาราเนี่ยนะคะ
เขาบังเอิญขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาพอดีแล้วตัวคุณทาราพ่อของเด็กเนี่ยก็ขอให้แม่ค้าคนนี้ถ่ายคลิปเอาไว้
เพื่ออยากจะให้ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีหลักฐานนะคะ
คุณระวีการนักข่าวของเราก็เลยไปคุยเพิ่มเติมนะคะกับทนายความของคุณทารานะคะทนายบอยนะคะ
ฟังดูหน่อยว่าทนายบอยว่ายังไงบ้างกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
เกิดเหตุตามคลิปนะครับ ทั้งที่ตัวลูกความผมเนี่ยไม่ได้ผิดตามนั้น แล้วก็ เท่าที่สอบลูกความมารู้สึกว่าจะเป็นการ ร้องขอไปทางศูนย์ดำรงธรรม
เพื่อให้เข้ามาจับในเรื่องยาเสพติดและอาวุธปืนเนี่ยผมมองว่าเนี่ยมันเป็นการแจ้งความเท็จนะครับก็เลยจะดำเนินการในส่วนนี้
แล้วก็น่าจะประกอบกับหมินประมาทไปด้วยนะครับคือในความคิดของผมนะครับก็ ทั้งสองฝ่ายก็เคยเป็นอดีตสามีภรรยาต่อกัน
ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากให้เข้ามาเจรจาไก่เกลี่ยตกลงกันแล้วก็แบ่ง การเลี้ยงดูลูกและบุตรไป ให้ได้ทั้งสองฝ่ายได้เลี้ยงดูเพราะยังไงก็เป็นสายเลือดของทั้งสองฝ่ายนะครับ
เนี่ยค่ะทางทนายก็พาคุณพ่อของเด็กก็คือนายทาราไปที่สภ.บางละมุงนะคะ ก็ไม่ได้มีการแจ้งความอะไรนะคะเบื้องต้นตอนนี้ ครับ

ใช่ค่ะแต่ว่าก็ยื่นคำร้องเอาไว้ค่ะที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนะคะแต่ว่าไม่ได้ให้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมคือนายธาราพ่อของเด็กบอกว่าคือตอนที่ถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวค่ะที่เห็นคลิปภาพไปทั้งทหารตำรวจเนี่ย ก็ไปที่สภ.ครับ บางละมุง
พอไปถึงสภ.บางละมุงเนี่ยก็ได้อธิบายกับตำรวจให้ฟังเรื่องราวทั้งหมดนะคะก็เลยรู้ว่าที่มีเจ้าหน้าที่ไปจับกุมที่โรงเรียนเนี่ยเป็นเพราะว่าอดีตภรรยาไปร้องเรียนกับ
คุณทาราเนี่ยค้ายาเสพติดมีอาวุธปืนต่อสู้หลบหนี
ถ้าลูกอยู่กับพ่อจะไม่ปลอดภัย

ทหารก็ประสานตำรวจสพบังละมุง

แต่สุดท้ายเนี่ยพอควบคุมตัวคุณทาราไป
ตรวจหาสารเสพติดดูเรื่องของอาวุธปืน

ตำรวจก็เลยปล่อยมานะคะก็ไปตรวจร่างกาย
ก็สิ่งต่างเหล่านี้ก็จะเป็นหลักฐาน

ก็ถูกคู่กรณีทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บ
คือการมาจับแล้วไม่เจออะไรแล้วปล่อยเนี่ย

แต่ทีนี้ว่าก็คือ

ชี้แจงที่คนบอกว่าทำเกินกว่าเหตุไหม
วิธีการแบบนี้คือไม่ได้ตรวจสอบก่อน

ในโรงเรียนด้วยเนี่ยต่อหน้าลูกเขาด้วยเนี่ยอันนี้มันทำเกินกว่าเหตุไหม พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าที่ได้รับรายงานจากตำรวจในพื้นที่ ค่ะ
ว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเมื่อมีผู้หญิงไปร้องเรียนนะครับ ตำรวจก็ ไปกับทหารนะครับ
แล้วไปพบผู้ชายคนนี้อยู่กับลูกทั้งสองคนที่โรงเรียน
พอเห็นตำรวจชายดังกล่าวเกิดอาการตกใจพยายามเดินหลบหนี
เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ขอทำการตรวจค้น ผลการตรวจค้นไม่พบสิ่งผิดปกติ
แต่ว่าฝ่ายหญิงกับสามีมีปากเสียงทะเลาะวิวาดกันเจ้าหน้าที่จึงเข้าห้ามปรามและพยายามแยกคู่กรณีทั้งสองฝ่ายออกจากกัน
แต่สามียังเออะโวยวายตะโกนว่าตัวเองถูกชก เจ้าหน้าที่จึงต้องควบคุมตัวเพื่อให้อยู่ในความสงบ
จนปรากฏเป็นคลิป ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจทำเกินกว่าเหตุแต่ความจริงแล้วพยายามที่จะทำให้อยู่ในความสงบ
และยืนยันว่านี่เป็นยุทธวิธีของตำรวจในการเข้าจับกลุ่มซึ่งใช้เป็นปกติ
นี่คือคำชี้แจงจากพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
พันธุ์ตำรวจโทเอกราชหุ่นงามรองผู้กำกับสพเมืองประจวบคิริขันเป็นตำรวจเหมือนกัน
โพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับพฤติกรรมของตำรวจเหมือนกันที่เข้าไปจับกลุ่มที่เห็นในคลิปภาพ
เขาก็บอกว่ากรณีตำรวจทหารจับตัวผู้ชายคนนี้เพื่อแย่งลูกออกไปให้แม่นั้นผมดูเหตุการณ์แล้ว
ลูกยื่นมือหาพ่อ ไม่มีอาการว่าจะไปกับแม่เลย เรื่องพ่อแม่ลูกโดยเฉพาะเด็กเนี่ยมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากอืม
ไม่ควรทำกันรุนแรงแบบนั้นไม่ใช่ว่ามีหมายสารแล้วจะบีบคอพ่อเขาแล้วแย่งเอาลูกไปโดยไม่คำนึงถึงความรู้สึกของเด็ก
เห็นแล้วไม่สบายใจ เรื่องนี้ผู้ที่เกี่ยวข้องควรคิดและทำกันให้ดีกว่านี้
นี่เป็นมุมมองของตำรวจด้วยกันอีกท่านหนึ่งนะคะ
คือต่อให้มีหมายสารก็ต้องดูสถานที่ในมุมมองของสารวัตรเอกประมาณอย่างนั้น
พฤติการรอบด้วยนะคะ